ไปดูความคืบหน้าคดีที่หนุ่มช่างไฟฟ้าที่ทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ที่เขาขี่จักรยานยนต์ไปกับแฟนสาวแล้วก็บอกว่ามีผู้ชายหกคนขี่จักรยานยนต์มาสามคัน
แล้วก็มาทำร้ายเขาแล้วเอารถของเขาไปด้วยเนี่ย
ตกลงวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับจับผู้ต้องหาได้แล้ว
สรุปแล้วมีสี่คน เมื่อวานนี้ เราก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปนะครับ
ซึ่งตัวผู้บาดเจ็บเองเนี่ยที่ถูกทำร้ายด้วยแล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปด้วยเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ยังให้การลักษณะวกวนอยู่เดี๋ยวต้องสอบเพิ่มนะครับ
ตอนนั้นอาจจะเจ็บอะนะ เพราะเขาบอกว่ามันก็มืดด้วยเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับที่ถูกทำร้ายชื่อนายวีชวินวันสโรอายุสามสิบสามปี
ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ถูกคนร้ายมาทำร้ายแล้วก็นำรถจักรยานยนต์ไปทำให้เขาบาดเจ็บนะครับ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกสมเริกค้ำชูผู้กำกับการสพบ้านบึง
แถลงผลการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับจับได้หนึ่งคนนะครับ
ก็คือวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ คนนี้ฮะที่ใส่หมวกกันน็อกอยู่นะครับ
ไปร่วมก่อเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณแยกป่าแดง
หน้าวัดเขาไผ่ถนนสายสามสามหนึ่งอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นายวีชวินคืนวันก่อนขี่จักรยานยนต์ไปกับแฟนสาวแล้วก็ถูกคนเข้ามาทำร้าย
แล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์ไปเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายคืนได้ด้วยนะครับ
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุได้ด้วยนะครับยึดได้จากบ้านพักในชุมชนบ้านป่าแดงอำเภอหนองใหญ่
นี่ฮะอันนี้ของผู้ก่อเหตุนี่คันสีฟ้านะ ของผู้เสียหายก็สีฟ้า
แต่คนละอย่างกันตำรวจก็เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีทั้งหมดสี่คนนะครับ
ก็คือเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกจับในวันนี้นะครับอีกสามคนเนี่ยมีนายทิทัศน์มัธยาต
หรือว่านายเนมอายุยี่สิบสองปี นายวสันหัดสมัน อีกคนนึงเนี่ยไม่ทราบชื่อนะ
แต่นายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนของนายทิทัศน์
ทั้งหมดก็หลบหนีอยู่นะครับส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะมาจากการขัดแย้ง
ผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเบื้องต้นนั้นตำรวจบอกว่าก็ยังให้การลักษณะ
ยังวกวนอยู่แต่มีการทำร้ายแล้วเอารถจักรยานยนต์กันไปแน่
แฟนสาวของผู้เสียหายบอกว่า ไม่เคยรู้จักไม่มีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนอย่างแน่นอน
และเขาก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับใครด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณตำรวจสพบ้านบึงที่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาได้
แล้วก็ดีใจที่ได้รถจักรยานยนต์คืน
แฟนมีปัญหาอะไรกันครับ อ๋ออันนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะในส่วนเขาไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรขนาดนั้นแต่ สำหรับหนูเองไม่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร กับแฟนหนูก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับใครแต่ถามว่ามาบ้านย่าบ่อยมาบ่อยค่ะก็ขากลับมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้เลยค่ะ อยากฝากอะไรขอบคุณเจ้าที่ตำรวจไหม เขาก็
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สามสิบมกราคมนะครับ
ตอนนั้นนายบิชวินอายุสามสิบสามเป็นช่างไฟฟ้าทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ขี่จักรยานยนต์ไปตามถนนสายสามสามหนึ่งของอำเภอบ้านบึงนะครับ
มุ่งหน้าจะกลับไปทำงานที่พัทยา
แฟนสาวนั่งซ้อนท้ายมาด้วย มาถึงแยกป่าแดงมุ่งหน้าวัดเขาไผ่
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ตามมาประกบแล้วบังคับให้จอดรถลงข้างทาง
คือเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายเขาบอกว่ามาสามคันหกคน
แต่ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วสอบสวนแล้วมาสองคันสี่คนนะครับ
มีวัยรุ่นสองคนลงมารุมทำร้ายใช้ไม้ตีที่ศีรษะแล้วก็รุมซ้อมนายวีชวินจนสลบนะครับ
ระหว่างนั้นแฟนสาวก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยพากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าได้เอาจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บกับแฟนสาวไปด้วยนะครับ
จนวันนี้ก็ติดตามตัวได้หนึ่งคนนะครับแล้วก็นำรถจักรยานยนต์คืนมาได้